พาไปดูหนุ่มฉะเชิงเซาค่ะเขาไปร้านเหล้ากับแฟนสาว
แต่แล้วจู่ดื่มกินกันตามปกติจนกระทั่งทะเลาะกัน
พอทะเลาะเสร็จปุ๊บแฟนสาวออกจากร้านหนุ่มคนนี้เขาก็เลยขับกระบะเพื่อรีบไปตามหาแฟนสาวไปตามง้อ
สุดท้ายไปพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ที่ออกมาจากซอย
แล้วเนี่ยคนขับรถจักรยานยนต์ถึงขั้นแบบเจ็บสาหัสอะ

เพราะดีมากที่กู้ภัยลงตรวจสอบแล้วก็ช่วยชีวิตไว้ได้ทัน
นี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่เร่งช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บค่ะ
เขาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นอนหมดสติ
ตอนแรกเห็นบอกว่าหัวใจหยุดเต้นเลยอะพี่ก๊อฟ

แต่เจ้าหน้าที่ก็มาปั๊มหัวใจแล้วก็ช่วยยื้อชีวิตได้ทันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่หมู่ที่สองตำบลพิมทาอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
คนเจ็บทราบชื่อนายอำนาจวัยสี่สิบสามปีนะคะ
รถจักรยานยนต์เขาก็เป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงิน

โอ้โหชนจนกระทั่งแบบสภาพรถแบบพังยับแบบนี้เลย

ใช่ค่ะทีนี้เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บเนี่ยนะคะ
มีข้อมูลจากผู้สื่อข่าวบอกว่าเขากำลังขับมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะไปทำงาน
ออกมาจากซอยเป็นจังหวะเดียวกันที่นายสุภาชัยวัยยี่สิบ
คนขับรถกระบะที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยรีบรีบขับอย่างรวดเร็ว
เพื่อจะไปตามง้อแฟนสาวที่ทะเลาะกันจากร้านเหล้าอะค่ะ
สุดท้ายก็เลยพุ่งชนกันอย่างจังแบบนี้แหละ
เพราะดีนะคะที่คนเจ็บหรือว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
มีสัญญาณชีพกลับขึ้นมาไม่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะช่วงสักเที่ยงคืนที่ผ่านมา

ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็มีการออกตรวจสอบพอดี
เป็นจังหวะเดียวกันที่แบบไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะ
ไปฟังเสียงคนขับกระบะเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยแล้วกันค่ะ
คือจะตามง้อแฟนจะตามง้อแฟนรีบมากรีบขับรถกระบะออกจากร้านเหล้าไปตามง้อแฟนสาวที่แบบทะเลาะกันอยู่ในร้านเหล้าเพิ่ง
ร็จแต่รีบกันไปหน่อยนะคะทำคนอื่นเขาบาดเจ็บแบบนี้เลย